ช่วงนี้หลายคนอยากรู้มากล่ะ
เวลาจะปีชง เราอาจจะมีเวลาจำนวนจำกัดนิดนึงนะฮะ
ปีชงขอถามว่าที่ไปแก้ปีชงกันต้องเริ่มแก้วันไหนกันแน่

แต่ว่าเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเรารู้เนี่ยเราก็ต้องอธิษฐานจิตให้ถูก
เป็นการอธิษฐานจิตถึงเทพสำหรับปีนี้

เพราะว่าในแต่ละวัดเนี่ยเขาก็เริ่มเปลี่ยนป้ายปีชง
ตั้งแต่เดือนธันวาที่ผ่านมาได้ซ้ำไปนะครับ
แล้วก็ปีชงเรามีอยู่ปีเดียวเท่านั้นเอง

คุณดูหันไปข้างหลังนี่เป็นรูปคุณทำผมทรงปุ๊กโกะเนี่ย

ผมมาดำตั้งแล้วผมอาจารย์ช้างตั้งแอนเดนแบบว่ามี
บอกว่าใครที่มาบอกว่าเหมือนบุ๊กโกะเนี่ย

บุโกะกว่าจะหน้าแบบนั้นเนี่ยเสียตังค์เยอะมากนะ

แพง อันนี้ ปีชง คะมีอะไร อีกคะ ปีเถาะ
ปีเถาะเนี่ยเป็นปีชงเดียว
ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเห็นว่าไม่ได้เขียนว่าชงเลยนะฮะ
เป็นสี่ปีที่มีเคราะห์และต้องระวัง

ฮะ ไอ้ ไอ้ อะ เอาเอาเอา

เขามีเขามีจออยู่ แต่ถ้าสมมติฮ่องกงจะไม่มีมาเมีย

ขอบคุณภาพจากทางไทยรัฐออนไลน์นะเขาทำทำรูปมาให้

แล้วก็ต้องเตือนก็คือช่วงเดือนที่แรงสุดเนี่ยของปีเถาะในปีนี้นะครับ
ก็คือประมาณเดือนกันยายน
เป็นเดือนที่คุณต้องระมัดระวังให้มากที่สุด

ตรงนี้แหละ อยู่ในป้ายแล้วยังไงอีกคะแล้วยังไงอีกเอาปีอื่นๆปีอื่น
ส่วนที่เหลือเนี่ยปีชวดเนี่ยตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยเจอมาเยอะแล้ว

เป็นปีที่คุณจะถูกด่าถูกใส่ร้ายกันแกล้ง
มะเมียปีม้าเนี่ยจะมีคดี

ผู้ยาวคุณต้องระวัง หลังๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
มียไม่เป็น อ่านะครับระวังความขัดแย้งนะครับ ส่วน ปีปีปีจอนี่เป็นปีจอเนี่ยเป็นประเด็นเรื่องสุขภาพเป็นหลักนะครับ ปี
อ่า ปีระกาเนี่ยเป็นเรื่องจุกจิก ปีละกาเนี่ยผม
เป็นเรื่องจุกจิกเกิดจากภายนอกไม่ได้เกิดจากตัวเองอะไรแบบนี้
อาจจะเป็นเรื่องความรู้สึกด้วย เป็นเรื่องของความรู้สึกด้วยนะครับอ๋ อ
นั้นเนี่ยนี่คือกลุ่มจริงๆมันไม่ได้เป็นปีอย่างเดียวนะมันมีเรื่องดวงดาวมงคลอะไรทั้งหลายที่ ที่เข้ามานะครับนั้นเนี่ยครับ ค่ะ อืม
ฝากแล้วกันว่าจะตรุษจีนปีใหม่หลายคนเนี่ยเตรียมตัววางแผนไหว้เจ้าทำบุญแล้ว นะครับ ครับ
ก็ ตั้งใจทำบุญโดยเฉพาะใน สี่ห้า ปีที่ที่เราพูดคุยกันมาเนี่ยนะครับ
ก็ถือว่าไม่ได้ว่าเป็นปีที่ไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ต้องเตือนสติตัวเองนะครับ
และที่สำคัญคือบางคนชงแล้วรวยขึ้น

ที่ชงเขาบอกว่าบางทีอย่างชงมีการเปลี่ยนแปลงสมมุติรา

ราศีดีอย่างสมมุติคนเกิดปีเถาะ

แต่เป็นรากาคุณเกิดราศีอะไรอะ

ราศีตุลตุลส่งเสริมคุณก็ดี
จะกลายเป็นชงก็จะกลายเป็นชงที่ดี

ปีละกาปีละการาศี

ราศีนี่ไม่ใช่เหรอราศีกรกฎ

พอมานั่งดูด้วยกันจนหนูจำราศีของหลายคนได้

หนึ่งถ้าใครอยากจะไปแก้นะครับ

ริงเนี่ยทุกวัดเนี่ยคุณไปทำบุญได้

ก็ต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยทำบุญในแบบของเรานะ
สวดมนต์ไหว้พระถวายสังกฐาน
ใส่บาทปล่อย นกปล่อยปลานะครับ ทำได้หมด
การทำบุญกุศลเนี่ยเป็นสิ่งที่สาม สี่ปี สี่ห้าปีเนี่ย

ไม่มีการแก้ชงอะไรที่ทำครั้งเดียวแล้วหายนะฮะ
รูปอันนี้นะฮะขึ้นมาเนี่ยนะครับ

อันนี้ที่วัดเล่งเน่ยี่ องค์ เขาจะขึ้นเลยใช่ไหม

ที่จะไปแก้ชงเนี่ยสององค์สองสาม

ปีนี้ ไม่เกี่ยวกับเรื่องชงนะ ปีนี้ไพ่สวย
ที่เรื่องชงเนี่ยคือองค์ที่อยู่ขวาสุดนี้เป็นที่ที่บางบัวทอง
ดังนั้นเวลาไปไหว้แล้วเวลาเอากระดาษไปปัดเนี่ย
ปีนี้เนี่ยเดือนจีนมีสิบสามเดือนคุณต้องปัดสิบสามครั้งค่ะ

แต่ผมไปมาที่อาจารย์ช้างแนะนำให้ไปที่มาเก๊า ที่มาเก๊าอะคุณ

คือไม่ได้ปัดแต่พอไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะมีประจำปีเราเลย
ที่เราชงประจำปีของเราเวลาเกิดอะไรอย่างนั้นเลยนะ
แล้วเขาให้เป็นกระดาษนะฮะใส่เข้าไปข้างใต้
แล้วเอาท่านเนี่ยตั้งไว้ยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งดี

เอาจริงแต่อย่างที่เขาบอกว่าดวงของเราเนี่ยเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาแล้วจริงไหม
มาเรียบร้อยนะดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็ตั้งใจกันแล้วกันนะในตรุษจีนปีใหม่ขอพรเทพเจ้าโชคลาภ
กระเป๋าสตังค์กับหม้อหุงข้าวอย่าให้ขาดนะ ฮะจะได้มีกินมีใช้ในปีใหม่นี้กัน อย่าลืม